แต่ที่เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐอีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งจริงคนที่ติดตามข่าวนี้มา

แล้วก็เรื่องของการเปย์เงินให้กับสาวของเสียอ้วนนะครับ
ที่เป็นพาดหัวบอกเพื่อนแฉนิสัยหื่นและสายเปย์

เพื่อนคนนี้คือคุณโจ้สปอร์ตไลท์
คุณโจ้สปอร์ตไลท์เป็นเจ้าของเพจของสปอร์ตไลท์ภูเก็ต

เพราะเขาก็ได้รู้จักมักจีกันมานาน
เขาก็บอกบอกนิสัยของเสียอ้วนเนี่ยนะคะ

คือพูดตรงสายหื่นสายเปย์

กรณีของน้องสปายไม่ใช่รายแรก
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีการจ่ายเงินให้ผู้หญิง

ก็จะขอเงินคืนซึ่งก็ได้คืนไงคะ

คือเสียอ้วนเหมือนจะจริงจังเลยนะ
คือจะแต่งงานด้วยเลยนะถึงขนาดบอกกับเพื่อนคนอื่น
บอกว่าเดี๋ยวจะแต่งงานกับสปายนะครับ
แล้วก็มีสลิปโอนเงินครั้งละหลายหมื่น

ยอดมากที่สุดนะคุณหนึ่งล้านบาท
แล้วก็มีการซื้อรถให้สองคัน

มียอดเงินรวมแล้ว สี่ถึงห้า ล้านบาท

หลักฐานที่คุณผู้ชมเห็นเป็นข้อความ
รวมเงินอันนี้เท่าที่เพื่อนเขาบอกเนี่ยนะคะ
จำนวนเงินที่เห็นสลิปโอนเนี่ย สองล้านหกหมื่นสองพัน บาท
แต่เขาบอกว่าจริงคือมันก็อาจจะมีหลักฐานอื่นมากกว่านี้ด้วย
คือเพื่อนบอกว่าประมาณสัก สี่ห้า ล้านนะครับในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน
ผมถือว่าไอ้อ้วนเป็นคนโง่ไม่ได้คิดละเอียดรอบครอบ
เงินมีมากแต่ก็ใช้มากเชื่อไหมว่าเสียอ้วนนะคุณ
เพื่อนเปิดเผยนะบอกว่าเสียอ้วนมีรายได้เดือนละสามล้านบาท
เงินที่ให้ผู้หญิงไป สี่ถึงห้า ล้านเนี่ยสักสองเดือนเดี๋ยวเสียอ้วนก็ทำงานก็ได้คืนแล้ว
ไม่แปลกนะครับ
ส่วนตัวแล้วตัวเพื่อนรู้สึกเฉยเมื่ออ้วนนั้นถูกจับ
เพราะหากย้อนไปในปี หกสิบ อ้วนก็เคยถูกดำเนินคดีฆ่าคนตาย
แต่ก็หลุดพ้นข้อหาได้อย่างไรนี่เพื่อน
ตั้งคำถามให้สังคมคิดด้วยนะได้อย่างไร
เรื่องนี้เนี่ยพบตรบอกนะคะเดี๋ยวจะให้รื้อฟื้นคดี
มาตรวจสอบคดีนี้อีกครั้งหนึ่งด้วย
เพื่อนบอกว่าอ้วนหลุดคดีนั้นมาได้ปีหก๐มาได้
เพราะอ้วนมีปัญหาหรือกระบวนการยุติธรรมมีปัญหากันแน่
ก็เลยเป็นที่มาแล้วครับให้พบตรบอกว่าต้องรื้อคดีปี
ของเสียอ้วนมารื้อฟื้นขึ้นมาอีก ครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนเรื่องของหลักฐานการโอนเงินต่อที่เห็น
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวตำรวจก็คงนำไปขยายผลต่อด้วยนะคะ